แต่เรื่องของอุบัติเหตุมันก็ไม่เข้าใครออกใคร
เราอย่างที่บอกแหละทุกครั้งที่มือจับพวงมาลัยต้องมีสติมากคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปจะพาไปดูอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
หลังจากนั้นพลิกคว่ำมีผู้บาดเจ็บสี่รายเลยนะคะ
สภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณ
หมายเลขทะเบียน สอง ทพชช้าง สามสองเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร
สภาพรถหงายท้องเนี่ยล้อชี้ฟ้าทะเบียนหลุดออกมาแบบนี้
แล้วรอบพบข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายออกมาเกลื่อนถนนเลยเต็มถนนเลย
ใกล้กันค่ะพบเสาไฟฟ้าหักโค้นแล้วก็ได้รับความเสียหายไปหนึ่งต้น ครับ
เหตุเกิดบนทางด่วนโทเวย์หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า ขาเข้ากรุงเทพ
ที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดประทุมธานี
จากการสอบถามคนขับรถกระบะที่เกิดเหตุนะคะ
เล่าบอกว่าขับรถออกจากบ้านย่านคลองหลวงมาด้วยกันทั้งหมดสี่คน
กำลังจะไปหาหมอค่ะที่โรงพยาบาลวิภาวดี
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางด้านหน้ารถด้านขวาเกิดระเบิดขึ้น ครับ
ทำให้รถเสียการควบคุมรถเนี่ยหมุนไปฟาดกับแท่งแบรีเออร์ที่เกาะกลางถนนที่มันมีเสาไฟพอดิบพอดี
แล้วก็ทำให้เสาไฟหักโค้นก่อนจะตีรังกาหงายปั้งลงมาแบบนี้ค่ะคุณ
นอกจากนี้นะคะยังพบ
ยางอะไหล่ของรถที่ตกลงไปด้านล่างด้วย
ทำให้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้รับความเสียหาย
ปิ่นถือซื่อแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะนั้นเนี่ยตัวเขากำลังมัดเกี้ยวอยู่กำลังขายของอยู่เนี่ยนะ
มียางอะไหล่ของรถล่วงลงมาจากด้านบนมาที่บริเวณที่ล้างจาน

ซึ่งมันอยู่ห่างจากตัวเองที่เขายืนอยู่ไม่มากเท่าไหร่เองนะ
ตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจมากแต่โชคดีมากที่ตัวเองไม่เป็นอะไร
มีเพียงแค่หลังคาร้านถ้วยชามแล้วก็เนี่ยค่ะด้านหลังแบบนี้ที่มันพังเสียหายเท่านั้น
ใกล้กันมากเลยเขาบอกเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นใกล้มากแล้วตกใจมาก
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ครับ
ทำให้เสาไฟฟ้าของทางราชการได้รับความเสียหายค่ะ
ก็ต้องมาชดใช้ด้วยสำหรับเสาไฟตรงนี้นะคุณผู้ชมเนาะ
บนโทเวย์นะเขาจำกัดความเร็วอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจว่ารีบแหละค่ะ
แต่ว่าก็เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ